ทีนี้คุณผู้ชมคะดูขโมยขโจนกันหน่อยค่ะ
นี้มันไม่ได้ใหญ่โตอะไรหรอกแต่ว่ามันก็เสียความรู้สึกเหมือนกันนะ
ขโมยกันได้แม้กระทั่งรองเท้าแตะที่ถอดอยู่หน้าร้าน
ดิฉันพูดคำนี้นี่เห็นกล้องวงจรปิดถูกไหมคุณ
ซึ่งเจ้าของร้านที่รับซ่อมโทรศัพท์ ชื่อว่าคุณเดชาบรรเทาพลอายุ สามสิบเจ็ด ปี
เป็นเจ้าของด้วยเป็นผู้เสียหายด้วยเอาคลิปนี้ค่ะมาแชร์
ซึ่งพฤติกรรมของคนร้ายคนนี้เขาใส่เสื้อสีชมพูได้ดูจังหวะนี้นะ
นี่ถอดรองเท้าแล้วนะเออแล้วใส่อีกคู่นึงเห็นไหม
ใส่เสร็จแล้วนะเดี๋ยวคุณดูนะเกิดอะไรขึ้นต่อ
จะบอกว่าใส่ผิดไม่ใช่ใส่ผิดแล้วล่ะหยิบ
คู่เก่าของตัวเองที่ใส่มาเมื่อกี้แล้วก็เดินไปเลยจ้า
หรือว่าคู่ของเขามันขาด
ขอก่อนสิมาบอกก่อนสิดิฉันเชื่อว่าเจ้าของร้านรับซ่อมโทรศัพท์
ใจดีอาจจะมีคู่อื่นให้ได้ยืมใส่กลับไป
ถ้าเกิดว่ามันขาดคนร้ายเนี่ยเขาก็อายุประมาณสี่สิบถึงสี่สิบห้าปี
ผมสั้นหน่อยผอมสูงสูงประมาณสักร้อยหกสิบเซนติเมตรนะคะ
ใส่เสื้อคอปกสีชมพูใส่กางเกงฟุตบอลขาสั้นสีดำเนี่ย
แล้วก็มาทำพฤติกรรมแบบนี้น่าจะเป็นคนที่อยู่ไม่ไกลจากหมู่บ้าน
เพราะว่าเขาเดินมาไงคุณไม่เห็นเขาขี่รถไม่เห็นขับรถอะไรมา
ที่สำคัญเนี่ย ทางเจ้าของร้านเขาบอกว่าคุ้นเหมือนจะเคยเจออยู่บ่อยครั้ง
ซึ่งเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นเนี่ยผมเสียดายรองเท้าคู่นี้
แต่ผมสงสัยไงว่าเอ๊ะคนเราแค่รองเท้าเนี่ย
ยังต้องขโมยกันเลยเหรอแล้วดูลักษณะของผู้ชายคนนี้
เขาก็ไม่ได้ดูไม่ได้ดูแบบ ไม่มีอะมันก็ดูเขาก็น่าจะมีไหม
ซึ่งตัวเจ้าของร้านไม่ได้ไปแจ้งความนะ
แต่ว่าเอาคลิปนี้ไปแชร์ลงในโลกโซเชียลเป็นการเตือนภัยสังคม
เพราะว่าตอนนี้มันอยู่ในยุคที่ทุกอย่างล้วนมีค่าจริง
แล้วก็ไม่รู้ว่าเขาจะมาก่อเหตุแบบนี้อีกหรือเปล่า

หน้าร้านแล้วหน้าร้านก็เป็นกระจกด้วยนะ